ดูคดีโหดคดีนี้กันหน่อยโอ้โหยิงกันซึ่งหน้าเลยนะฮะ
ใช่ค่ะก็คือเป็นคู่อริต่างสถาบันแหละ
ทีนี้พอมาเจอตัวกันเนี่ยก็เปิดฉากต่อยค่ะ
ทีนี้พอต่อยกันแล้วมีการควักปืนมายิงมีคนเจ็บด้วย

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะดูเหตุการณ์ให้ดีนะเริ่มต้นมาจากชายเสื้อสีฟ้าคนนั้น
พาชายเสื้อสีดำซึ่งเป็นเพื่อนบุกมาถึงคู่อริที่เขาขายของอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อภายในตลาดสุวินทวง
ที่ตำบลคลองอุดรอุดมชนลจรอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ปรากฏว่ามีการผละจากกันจากคู่นั้นไปสักนิดนึงนะเห็นไหม ชายเสื้อขาวเนี่ยไปชกต่อยอยู่กับนู่นฮะ
ดูที่ลูกศรแดงเนี่ยนะ เดินออกมาแล้ว
แล้วดูนะมือเขาควักปืนออกจากกระเป๋า
แล้วยิงใส่ครับคนที่โดนยิงคือคนนี้คุณ
ผู้ชายที่ถือหมวกกันน็อกโดนยิงจนได้รับบาดเจ็บ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาประชาชนที่อยู่แถวนั้น
แล้วก็กล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บหนึ่งคนก็อย่างที่เห็นแล้วฮะ
ลงไปนอนกับพื้นนะฮะเรื่องนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบนะคุณนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าไปถามฝั่งพี่ชายของคนเจ็บก่อน
คนเจ็บเนี่ยนะคือคนที่ใส่เสื้อดำเทาชื่อว่าในฟิล
พี่ของเขาเนี่ยคือนายพลกฤษประเสริฐอายุ ยี่สิบเอ็ด
ปีเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าน้องเนี่ยในฟิลเนี่ยนะมีเรื่องกับคนก่อเหตุ
คนก่อเหตุคือชายเสื้อขาวชายเสื้อขาวเนี่ยคือในทอสอายุสิบเจ็ดปี
เป็นนักศึกษาวิทยาลัยช่างแห่งหนึ่งแล้วก็เป็นพ่อค้าขายไก่ย่าง
ทีนี้ก่อนหน้านี้นะทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันมีเรื่องกันอยู่แล้ว
มีปัญหากันทางเฟซบุ๊กอยู่แล้วฝั่งชายเสื้อขาวที่ชื่อในทอสเนี่ย
เขาจะโพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็แขวะกลุ่มนี้เรื่องปัญหาต่างสถาบันเนี่ย
เคยนะนัดมาเคลียร์กันแล้วรอบนึงแต่รอบนั้นน่ะ
ตัวทอสอะไม่มาตามนัด แล้วล่าสุดคุณเมื่อวานเนี่ย ครับ
พอมาเจอกันปั๊บ มีปากเสียงค่ะทะเลาะกันเปิดฉากกันต่อยกัน
แล้วก็มีการยิงกันแบบเนี้ยทีนี้ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาเนี่ยนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบปรากฏว่าที่จุดตรงเนี้ย
มันมีคราบเลือดหยดเป็นทางยาวเลยแล้วก็รู้ตัวของคนก่อเหตุแล้ว
รู้ที่อยู่ของคนก่อเหตุแล้วด้วยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเอาตัวเนี่ย
สอบปากคำที่โรงพัก คนเจ็บเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะเรียกมาสอบสวนเพิ่มเติม
เดี๋ยวต้องให้หายดีก่อนเพราะว่าแน่นอนค่ะคนเจ็บเนี่ยก็ต้องถูกดำเนินคดีข้อหาทะเลาะวิวาสเหมือนกัน
แล้ววันนี้นักข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของฝั่งคนเจ็บก่อนเลย
คนเจ็บใส่เสื้อดำเทาหรือว่าในฟิลเนี่ยนะ
ไปที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวปรากฏว่าที่บ้านคุณดูสิ
ล็อกกุญแจอยู่แบบนี้ล็อกหน้าบ้านเอาไว้
ทีนี้ก็เลยไปถามเพื่อนบ้านค่ะเพื่อนบ้านบอกแบบนี้ว่าครอบครัวของนายฟิลเนี่ย
เขาไปตามอาการของนายฟิลอยู่ที่โรงพยาบาล

นี่ต้องย้ายไปผ่าตัดด่วนรอบสองในกรุงเทพเมื่อกลางดึกเลย
ทีนี้ครอบครัวก็เลยไปกันหมดปิดบ้านเอาไว้แบบนี้
ทีนี้เราก็ถามเพื่อนบ้านว่าฟิลเขาเป็นคนยังไง
เพื่อนบ้านก็บอกว่าจริงฟิลก็เป็นคนขยันทำงานนะ
ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับคนในหมู่บ้านเลย

เขาบอกว่าเห็นแล้วเห็นแล้วว่าฟิลจริงเข้าไปห้าม

เพราะคุณดูสิจริงนายฟิลไม่ได้เข้าไปชกต่อยกับนายทอสเลยนะ
พอสเสื้อขาวนี่กำลังชกต่อยกับคนใส่เสื้อออกสีน้ำเงินนะฮะ

แต่หลังจากนั้นนายทอสควักปืนออกมาแล้วก็ยิงใส่
ปรากฏว่าโดนนายฟิลที่ยืนอยู่ข้างหน้านี้ตรงนี้
โอ้โหโดนยิงใส่แล้วเขาบอกว่าที่บาดเจ็บนะ
เพราะถูกยิงเข้าที่ลำคอด้านซ้าย

แล้วก็มีรูกระสุนหลายรูด้วยนะฮะ
เออทีนี้ค่ะความคืบหน้าเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางเอ่อ

แต่ว่าก่อนอื่นอยากให้ฟังเสียงของเพื่อนบ้านก่อน
เพื่อนบ้านเขาเล่าให้ฟังว่าไงคะ
คุณผู้ชมค่ะทีนี้ความคืบหน้าเราก็ต้องไปถาม
ผู้กำกับสพเมืองฉะเชิงเซานะ
พันตำรวจเอกพิทูลพัฒนาชัยเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนนี้ให้ชุดสืบไปที่บ้านของในทอสเสื้อขาวผู้ก่อเหตุแล้ว
ไปก็ไม่เจอตัวนะทีนี้ก็เลยคุยกับพ่อแม่ไง
ให้พ่อแม่เกลี้ยกล่อมแล้วก็พาลูกมามอบตัว

ผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนก็ต้องมีสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องไปสืบหาว่าสาเหตุที่ทะเลาะกันสุดท้าย

ก็คือนายฟิลคนที่ถูกยิงที่คอนะฮะ
ส่วนอีกคนนึงที่บาดเจ็บที่ถูกยิงที่มือ
ก็คือชายเสื้อน้ำเงินที่เมื่อกี้ชกต่อยกับนายทอสเนี่ยนะฮะ